อย่างเช่นสมมุติคุณเคยไปซื้อเย็นตะโฟ

แล้วคุณเคยเห็นไหมว่าผักบุ้งมันมีสีออกมา

เราเคยเห็นแต่เราไม่เคยรู้คำตอบ
ครับ แต่วันนี้มีคำตอบเพราะมีคนเขาเข้าไปถามในเพจหมอแหลปแพนด้า เออ
หมอแหลบหมอแหลบดูสิผักบุ้งมันเขียวสดเหลือเกิน
และทีนี้พอใส่ไว้ในเย็นตะโฟหรือใส่ไว้ในบะหมี่อะไรแบบนี้
สีเขียวมันไหลออกมาจากผักบุ้ง

ใช่คุณผู้ชมมีคำตอบค่ะดูเรื่องนี้นะคะ
ผักบุ้งสีตกในชามเย็นตะโฟเนี่ยเจ้าของภาพเขาสงสัยนะ
อย่างที่บอกว่าเขาก็เอาไปถาม
หมอแหลปแพนด้าเขาก็เลยเอามาแชร์แล้วบอกว่า

เหมือนสีผักของสีผักบุ้งเนี่ยมาละลาย

บางคนบอกว่าผักบุ้งย้อมสีหรือเปล่า
อยากให้สีมันเขียวสดก็เลยไปย้อม
พ่อค้าแม่ค้าก็ย้อมแมวขายอะไรหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าหมอแหลปแพนด้านะคะที่เพจเขามีคำตอบ

มันคือสีจากผักบุ้งธรรมชาติจริง
และสีเขียวที่คุณเห็นมันละลายออกมา

และสีเขียวของคอโรฟิลเนี่ยมันมีสีเขียวหลายแบบด้วยนะ
บางชนิดละลายในน้ำได้ดี
แต่บางชนิดก็ละลายในน้ำมันได้ดี
เราจะเห็นบ่อยค่ะกับอาหารที่มีความมัน
อย่างเช่นพวกบะหมี่เย็นตะโฟ
จึงกินได้สบายใจแน่นอน
โอ้โหหมอแหลปแพนด้าออกมาเฉลยแบบนี้

คนที่เอาผักบุ้งไปลวกจิ้มพริกเนี่ยจะรู้ดี

สีตกแบบนี้เนี่ยเห็นสีตกประจำ

บางคนบอกแสดงว่าคนถามเขาอาจจะไม่เคยลวกผักกินหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าคนถามเขาก็มีสิทธิ์จะสงสัย
คิดว่ามันเป็นส่วนประกอบอะไรในเย็นตะโฟหรือเปล่า
ถามแบบนี้ก็ถือว่าเราได้ความรู้ไปด้วย
กินได้นะฮะเชื่อหมอแหลปนะครับ